ใช่ฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จริงซาวต้องมานะครับ
ไปที่อ่างทองครับมีคุณตาคนหนึ่งเนี่ย
เล่าเรื่องราวสุดลี้ลับนะครับชวนขนหัวลุก
ที่เจอที่บริเวณต้นโพกลางถนน
คุณตาเล่าบอกว่าวันดีคืนดีจะเห็นผู้หญิง
แต่งตัวสวยทีเดียวนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ออกมาจากต้นโพ บางทีก็มีคนแก่ถือไม้เท้า
เดินมาแล้วก็มีเด็กวิ่งเล่นอยู่ที่โคนต้นโพด้วย
นะครับดูบรรยากาศกลางวันไปก่อนนะฮะ
คือก่อนจะเล่าตอนพีคเนี่ยผมย้อนความให้ฟังก่อน
คือก่อนหน้านี้เราเคยเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับต้นโพออาถรรพ์ที่
พุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองมาแล้วนะครับ
โดยต้นโพต้นนี้มีลักษณะคือคล้ายกับตั้งอยู่บนเกาะกลางถนน
แต่จริงแล้วเนี่ยคือเขาสร้างถนนครับ
แล้วก็ไม่กล้าตัดอะใครจะกล้าตัดนะฮะ
ที่ก็ทำแบบนี้ไม่กล้าตัดต้นโพนะครับ
แต่ใช้วิธีตัดถนนอ้อมแทนก็เลยดูคล้ายว่าต้นโพเหมือนอยู่กลางถนน
หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องอาถรรพ์ขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็คนที่ขับรถผ่านไปมาแถวนี้ครับ
คือเจอทั้งผีสารพัดรูปแบบผีคนแก่ผีเด็กผีผมยาวสวยเชียวนะ
ที่มาเดินหรือว่ามาวิ่งเล่นอยู่รอบต้นโพช่วงกลางดึก
ไปพิสูจน์ไปเจอว่าต้นโพ นอกจากมีต้นโพเก่าแล้วนะ
โอ้โหองค์ประกอบครบ ยังมีศาลเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
สารเจ้าแม่กิ่งแก้วอยู่ใต้ต้นโพ
ทีมข่าวพูดคุยกับตากุลหรือว่านายสกุลวิถีเถื่อน

คนดูแลวัดแจ้งแล้วก็ดูแลต้นโพต้นนี้มานานหลายสิบปี
คุณตายืนยันทันทีเลยบอกว่าเคยเจอผีจริงนะคุณนักข่าว
แล้วเห็นกับตาตัวเองเลย คุณตาเล่าให้ฟังนะครับเล่าต่อบอกว่า
เห็นครั้งแรกในคือวันพระ ขณะเดินตรวจอยู่รอบๆวัดนี่แหละ
เหลือไปเห็นหญิงสาวครับแต่งชุดไทยสบายเฉียงสีเหลืองอ่อนจำสีได้ด้วย
แล้วก็สวยมากเดินออกมาจากโคนต้นโพเฉยเลย
ขณะนั้นคุณตายังเดินเข้าไปทักคือตอนแรกคงคิดว่าเป็นเป็นคนนะนะ
คุณตาก็ไปทักถามจริงก็ไม่ให้ทักในเรื่องแบบนี้
จะไปไหนเหรอหนูนี่แหละครับหญิงสาวคนนั้นเดินหนีไม่ตอบ
แล้วก็เดินหายเข้าไปในโคนต้นโพ หลังจากคืนนั้นครับ
ตากุลเจออีกแล้วล่ะคราวนี้เจอในรูปแบบของผีคนแก่กับเด็ก
ขณะนั้นเนี่ยคือคุณตากำลังเดินตรวจวัดอยู่เหมือนเดิม
พอมาถึงต้นโพก็เห็นคนแก่ถือไม้เท้าอยู่ที่โคนต้นโพครับ
เดินไปเดินมาแล้วนี่แหละฮะแต่คราวนี้ไม่กล้าทักแล้ว
ยืนดูเฉยนะครับเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เนี่ย
มาดูแลเด็กๆในยามค่ำคืนเนื่องจากสมัยก่อนผมบอกแล้วว่า
ประกอบครบจุดเนี้ย บริเวณต้นโพต้นนี้เคยเป็นสุสาน
ฝังศพเด็กครับคุณผู้ชม และที่ผ่านมาคุณตาก็เห็น อ๋อ
เด็กเล็กออกมาวิ่งเล่นอยู่ตอนกลางคืนบ่อยครั้ง
แค่ฟังเรื่องราวเรื่องเล่าออกมาเนี่ยอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่
ทีมข่าวรอจนค่ำมืดเนี่ยแหละฮะอยู่เลยนะครับแล้วก็ขอให้คุณตากุลเนี่ย
จุดทูปขอเข้ามาเจ้าแม่ขอให้ปรากฏตัวให้เห็นสักหน่อย
แล้วทีมงานก็ตั้งกล้องรอแต่สุดท้ายก็ไม่เจอ
ขณะเดียวกันทีมงานก็ไปเจอกับชาวบ้านอีกคนนึงนางสมปอง
อายุเจ็ดสิบแปดปีที่บังเอิญมาขอพรเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
แล้วก็เจ้าแม่กิ่งแก้วพอดีพอดีเลยนะครับพอยายสมปองรู้บอก
ทีมข่าวกำลังมาท้าทายอาถรรพ์ผีต้นโพแล้วก็คุณยายบอกทันทีเลยว่า
คุณนักข่าวอย่าลองดีนะตรงนี้มีผีจริง
คุณยายเล่าบอกว่าแม้ว่ายายจะไม่เคยเจอกับตัวแต่มีคนเล่าให้ฟังว่า
เวลาขับรถผ่านมักจะเห็นผีเนี่ย
ห้อยหัวลงมาจากต้นโพนะนะฮะคล้ายกับจะน่ากลัว
แต่ต้นโพต้นนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับคนหลายคนโชคดี
มีโชคลาภได้ได้โชคได้ลาบจากต้นโพนี้มานักต่อนักแล้ว
ดูได้จากเส้นเครื่องเส้นไหว้นะครับที่กองอยู่เต็มศาลเนื่องจากหลายคนเนี่ย
มาขอโชคแล้วถูกลอตเตอรี่ก็จะมาแก้บนอยู่เป็นประจำ
ย้ำอีกครั้งครับเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแต่ เรื่องแบบนี้เขา บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ แต่ชาว บ้าน แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ทั้งเฮียนทั้งแม่นนะ ก็เลย ไปขอโชคขอลาภกันค่ะ อ๋อเฮี้ยนใจหนึ่งก็กลัวใจอ่า ครับ